โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแล้วจริงนะคะและใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้
นอกเขตเอ่ยอะไรเอ่ยพรุ่งนี้แล้วนะคะย้ำว่าท่านลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้
พรุ่งนี้ต้องไปเลือก ไม่ใช่ว่าอุ๊ยพรุ่งนี้มีธุระแทรกมากระทันหัน ใช่ครับ
เดี๋ยวยกยอดไปเลือกสิบสี่แล้วกัน ไม่ได้นะคะ ทีนี้เลือกตั้งล่วงหน้าไม่ได้
เอาพื้นที่กรทมก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วค่ะเราจะเห็นแต่ละพื้นที่โชว์สถานที่
ในการเก็บหีบเก็บบัตรอะไรกันใช่ไหมวันนี้ค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะลงพื้นที่ตรวจสถานที่ด้วยตัวเองเลยค่ะ
อยู่ชั้นสองสารวาการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้านะคะ
โดยกรุงเทพมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากว่าแปดแสนคน
สำหรับภาพรวมคุณชัชชาติบอกว่าพร้อมทุกจุด
และหลังปิดหีบบัตรเลือกตั้งเวลาห้าโมงเย็นเนี่ยก็จะนำหีบไปเก็บไว้ที่เขต
จนกว่าจะมีการนับคะแนนในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
แต่กกตให้ความร่วมมือดีตลอดนะผมว่าท่านก็อยากให้มีความโปร่งใสอยู่แล้วนะคงอยากจะดูให้รอบ
ดูก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ

เพื่อไทยเขาก็ไม่ได้หยุดลุยหาเสียงนะฮะ

โค้งสุดท้ายปราศัยที่โคราช
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
เดินหน้าโจมตีเรื่องกัญชานะฮะ
แล้วก็ชูนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
แม้ว่าผลโพลตอนนี้จะเริ่มตามหลังพักก้าวไกลแล้ว
แต่เขาบอกว่าไม่มีอะไรต้องแก้เกมครับ

เพราะมั่นใจในความแข็งแกร่งของฐานเสียงฮะ มันเป็นแค่กระแสครับเพราะจริงๆแล้ว
ก็มีดูจากสีหน้าพี่น้องประชาชนก็มีของเราก็ดีอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่ แต่โพลก็มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชน ไม่แน่ใจนะครับผมว่าผลการตัดสินใจของประชาชนนี่ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับพรรคขึ้นอยู่กับนโยบาย ขึ้นอยู่กับผู้นำที่จริงนะจอมันเวลาแล้วที่มันที่มันจะมาเล่นๆกันไม่ได้มันต้องมันมันไม่ใช่เป็นสนาม ที่ประลองฝี
มือหรืออะไรมันเป็นของคนที่ต้องมีประสบการณ์
ต้องมีพรรคที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน
ที่มีประวัติศาสตร์ว่าเราสามารถทำนโยบายที่เราเสนอเป็นจริงได้

ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราที่เราจะต้องตอกย้ำต่อไป
แล้วอย่างหนึ่งคือหลายโพงเนี่ยก็ทำแค่พันสองพัน ใช่ไหมครับ
เราควรจะเอาโพลที่ทำเป็นแสนเนี่ยมาเป็นมาเป็นตัวชี้วัดดีกว่านะครับ
ส่วนฝั่งที่ตอนนี้เขาบอกว่าคะแนนนิยมนี่พุ่งไม่หยุดเลยคือก้าวไกลนะคะ

คารวาลก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ธรรมเนียบ
เขาแบ่งเป็นห้าสายค่ะกระจายไปตามภูมิภาคต่างทั่วประเทศ
ใช้เวลาเดินทางเจ็ดวันแล้วจะมาบรรจบกันที่กรุงเทพ
ก่อนจะมีการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย สิบสอง พฤษภาคม

นายชัยวุฒิบอกว่าผมเสียใจนะที่รัฐบาลแก้ไขอะไรได้ไม่มากแต่จะรีบแก้ไขให้
ส่วนที่สามย่านมิดทาวน์ครับเอาขยับเลยรั้ว จุฬาไป นิด หนึ่งฮะจริงๆวันนี้เนี่ย เวลาเรา
พรรคชาติไทยพัฒนานำโดยลูกท็อปครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคเนี่ยก็เปิดเวทีปราศัยใหญ่ครั้งแรกในพื้นที่กทมก็ยืนยัน
เน้นแก้ไขปัญหาการเมืองอย่างสร้างสรรค์และก็สันติวิธีไม่ได้เน้นสร้างศัตรูทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
และนโยบายว้าวไทยแลนด์ครับเป็นการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างตรงจุดนะฮะ
ปิดท้ายกันที่ภูมิใจไทยหน่อยนะคะจัดปราศัยกลางวงเวียนใหญ่ค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักบอกว่า พื้นที่กทมเนี่ยเราไม่ได้เสนอตัวและไม่สนใจว่าคนกรุงเทพจะเลือกไหมด้วยนะ
แต่ตั้งใจทำงานให้กับชาวกรุงเทพ วันนี้ก็โชคดีที่ได้มาเจอประชาชนที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่กอบกู้เอกราชให้พวกเรามีชีวิตที่ดีและมีความสุขมาจนถึงวันนี้ ก็ต้องเชื่อมั่นในสถาบันที่เราให้ความเคารพมาโดยตลอดค่ะ
ดังนั้นโค้งสุดท้ายนะครับก่อนถึงทางตรงที่จะวิ่งเข้าเส้นชัยเลือกตั้งใหญ่๑๔พฤษภาคมเนี่ยนะฮะกระแสความนิยมของแต่ละพักเนี่ยก็มากขึ้นบ้างลดลงบ้างเท่าเดิมบ้างนะครับในช่วง๗วันก่อนเลือกตั้งจะไม่สามารถเผยแพร่โพลได้แล้วนะครับดังนั้นวันนี้วันสุดท้ายนะฮะล่าสุดครับไทยรัฐโพล
ทั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อแซงขึ้นนำพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ก็นำโด่งมาเลยครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับ คุณแม่ลูกสองนะฮะ
พรรคเพื่อไทยได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยพี่ตู่หรือว่าลุงตู่ครับ
พลเอกประยุทธ์นะฮะแคนดิเดตนายกได้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรวมไทยสร้างชาติ
อันดับที่สี่เป็นของเพื่อไทยครับได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์
คุณเศรษฐาทวีสินนะฮะและอันดับที่ห้าลุงป้อมครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณจากพลังประชารัฐได้ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้าหากว่าดูจากตรงนี้นะแผงหน้าจอเนี่ยนะฮะ
เพื่อไทยรวมกัน สอง คนนี่ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยกว่าคุณทิมพิธาที่ได้ไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ
คือถ้าจำได้เนี่ยไทยรัฐโพลทำกันสามครั้งใช่ไหมค

ครั้งแรกเนี่ยคุณอุ้งอิ๊งนำโด่งนะ

หลังจากนั้นครั้งที่สองเนี่ยมาแล้วเริ่มมีการแบบตีตื้นกันแล้วครั้งที่สามคือพลิกแบบนี้เลย
ใช่ครับอันนี้คือในหมดคำถามเกี่ยวกับแคนดิเดตนายกว่าคุณจะเลือกใครนะ

จากคะแนนสูงสุดที่เคยได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ขยับย่อลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แล้วก็ก้าวไกลขยับขึ้นไปนั่งอยู่อันดับหนึ่งครับ
ส่วนอันดับที่สามก็คือรวมไทยสร้างชาติได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
นี่คือเรื่องเกี่ยวกับเลือกสสเขตนะ
ย้ำว่านี่คือผลสำรวจเป็น โพลนะฮะ อันดับหนึ่งคือก้าวไกลเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับค่ะ อืม
ตามมาด้วยเพื่อไทย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และรวมไทยสร้างชาติได้ สิบสาม
อันนี้เป็นโพลไทยรัฐนะฮะครั้งที่สี่ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากสามครั้งก่อนพอสมควรทีเดียว
อันดับหนึ่งคือ ก้าวไกลนะคะเขาบอกว่าได้มาเนี่ยร้อยละ สี่สิบสี่จุดสองศูนย์ อันดับสองคือเพื่อไทยนะคะร้อยละ
อันดับสามรวมไทยสร้างชาติร้อยละ แปดจุดเก้าเจ็ด ตัวเลขทิ้งห่างเยอะเหมือนกันนะ อันี ดับสี่ ภูมิใจ ไทยร้อย ละ สาม จุด แล้วก็ม ตำแหน่งไว้ตำแหน่ง ก็ จะได้
อันดับ ห้า พลังประชารัฐร้อยละ สองจุดเก้าหนึ่ง นะคะ ส่วนผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตค่ะ อันดับหนึ่งยังเป็นของเพื่อไทยอยู่นะคะ
แต่อันดับสองตัวเลขน่าสนใจมากก้าวไกลอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมคะ ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง ต่างกันแค่หลักทศนิยมข้างหลังนะคะ ครับเท่าไหร่ฮะ
อันดับสามภูมิใจไทยทิ้งห่างเลยค่ะร้อยละแปดจุดหกเจ็ดอันดับสี่รวมไทยสร้างชาติร้อยละ
อันดับ ห้า พลังประชารัฐร้อยละ สี่จุดสองสอง นะคะ ส่วนคนที่โพลบอกว่าอยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีอันดับ
หนึ่ง คุณทิมพิธา คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ร้อยละ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม อันดับสองคุณอุ้งอิงแพทองธารร้อยละ
อันดับสามคุณเศรษฐาทวีสินร้อยละ สิบสี่จุดแปดเก้า อันดับสี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร้อยละ เก้าจุดหกเจ็ด และอันดับห้านายอนุทินชาญวีรกูลร้อยละ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ
ถ้าดูผลโพลของศรีปฐุมเนี่ยเอาคุณอุ้งอิ๊งกับคุณเศรษฐาบวกกันอะ
ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ กับร้อยละ สิบสี่จุดแปดเก้า รวมกันแล้วก็ยังน้อยกว่าคุณทิมพิธาคนเดียวเหมือนกัน
อันนี้คือผลสำรวจแต่สุดท้ายแล้วพูดตรงเลยนะคะเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมันหน้างานจริง
ใช่ครับ นี่คือคะแนนนิยมนะ สุดท้ายคะแนนนิยมจะถูกแปลเป็นคะแนนจริงได้มากน้อยแค่ไหนนั้น
ก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะแล้วก็ต้องไปใช้สิทธิ์นะครับ
โพลออกมามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ บางทีแล้วกลุ่มพลังเงียบเขาเห็นโพลแบบนี้เขาอาจจะแสดงพลังออกมาก็ได้ อืม
ก็อาจจะเกิดการพลิกอีกทีหนึ่ง การเมืองเกิดขึ้นได้เสมอครับ ก็เป็นไปได้